ครับเรามีหนึ่งคลิปให้ดูให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่า
ผู้หญิงคนที่เขาเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อและหยิบของใส่กระเป๋าเดินออกไป
เขาลืมจ่ายเงินหรือเขาตั้งใจจะเอาของไปจริงนะฮะคุณผู้ชมดูภาพนี้
เป็นกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อผู้หญิงคนนี้ลักษณะเหมือนเธอตั้งคันอยู่
เธอก็สะพายกระเป๋ามาแล้วก็มีผ้ากันเปื้อนอยู่เธอก็เลือกข้าวเลือกของกันไป
อันนี้อยู่แถวตำบลสามโก้อำเภอสามโก้ที่อ่างทองนะฮะก็ซื้อของเสร็จปุ๊บ
หยิบของใส่กระเป๋าผ้าแล้วเดินออกจากร้านไป
พอของมันไม่มีการสแกนคิดเงินมันก็ดังตื้อตื้อใช่ไหมทันทีที่สัญญาณการขโมยมันดังค่ะ
พนักงานก็โอ้โหไปยืนรุมรออยู่แล้วนะครับแล้วก็วิ่งตามออกไปตรวจค้นกระเป๋าไปเจอสบู่
มีของเล่นเด็กน้ำยาล้างเขาเรียกว่าล้าง ห้องน้ำนะฮะแล้วก็มีนมด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของมันอยู่สักประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็แจ้งตำรวจมาจับมาสอบสวนไปที่สภ.สามโก้
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวครีพัฒนาพลธรรมอายุสี่สิบสองปีเธอบอกว่าเธอท้องอยู่สองเดือนนะฮะ
แล้วเป็นแม่ค้าขายไก่ทอดด้วยขายของเสร็จมาซื้อของนะฮะ
ที่มาขายอยู่ที่บริเวณตลาดนัดใกล้กับร้านนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ขโมยของนะ
เขาหยิบของเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาลืมไปว่ากระเป๋าตังค์อยู่ที่รถ
ก็เดี๋ยวเดินเอาของเนี่ยใส่กระเป๋าใช่ไหมเดินออกไปนอกร้านก่อนเดี๋ยวไปหยิบเงินมาก่อน
แล้วก็จะกลับมาจ่ายเงินพอบอกไปปุ๊บพนักงาน ไม่ยอมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อคำพูดของผู้หญิงคนนี้ก็เลยแจ้งตำรวจครับตำรวจเองก็ไม่เชื่อครับ
เนื่องจากว่ามันมีหลักฐานชัดเจนนะว่า อะไรแล้วเอาของเขาใส่ไป
ทำไมไม่เอาของไว้ข้างในก่อนล่ะแล้วเขาเดินออกไปเอาเงินกลับมาอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าก็ไม่ควรนำของออกไปแบบนี้ก็เลยแจ้งข้อหารักทรัพย์ไป
แล้วก็ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะสุดท้ายแล้วเราไม่ทราบว่าเจตนาหรือเปล่า
ถ้าลืมเงินเอาของไว้ข้างในก่อน เอาไปเอาเงินมาแล้วค่อยกลับมาจ่ายเงินนะครับ ค่ะ